คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นอกจากเราจะเต้นกันแล้ว
ชวนคุณผู้ชมมาออกกำลังกายกันหน่อยนะคะ
อ่าจะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง
คนไม่ชอบก็คน

เรื่องความสตรองของหุ่นไม่ต้องพูดถึงนะคะ
บอกเลยว่าต้อง strong strong strong.
กว่าจะหุ่นดีสตรองเนี้ยไม่ง่ายเลยนะคะคุณผู้ชม

ว่าแล้วนี่ว่าไม่ใช่ทางของดัน
ขอไปเอาดีด้านชาบูหมูทะดีกว่านะ